ที่จังหวัดพิศนุโลกเริ่มประดับไฟในเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่
โดยเฉพาะรอบวัดเซนนิโกลัสบนถนนวิสุกษัตริย์

ซึ่งเป็นวัดและโรงเรียนของคริสตจักร
ทุกค่ำคืนมีการประดับโคมไฟรอบบริเวณวัดและโรงเรียน
รวมทั้งเปิดโบสถ์คริสต์อายุกว่าร้อยปีให้ได้ชม
เพื่อเป็นจุดเช็คอินให้กับนักท่องเที่ยว
และชาวจังหวัดพิศนุโลกในช่วงเทศกาลคริสต์มาส
โดยมีไฟต้นคริสต์มัสที่สูงกว่าสิบเมตร

โคมไฟรูปต่างๆสวยงามตระการตา

พร้อมอุโมงไฟรถลากซันตาคลอสพร้อมกวางเรนเดียร์
กล่องของขวัญชิงช้าบนสวงสวรรค์พระจันทร์วันคริสต์มัส
โดยจะมีการเปิดไฟสวยงามเช่นนี้ยาวไป

และเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน